คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่คนดวงดีกันบ้างดีกว่า
ใครล่ะคะคุณอ๋อมสกาวใจยังไง
อย่างที่เราเนี่ยนำเสนอข่าวกันไปถูกลอตเตอรี่บ่อยมากมากเลย
ล่าสุดเป็นไงจ้ะปังไม่ไหวนะคะ
เปิดตัวไปเลย ปังมากนะคะความเฮง

พารับทรัพย์ไปเลยนะคะดวงก็ดีแถมงานยังปังด้วย
พี่อ๋อมเนี่ยบอกเลยว่าเคล็ดลับดวงเฮงกับตัวเลขเนี่ย
ไม่มีอะไรมากพึ่งลูกชายล้วนเลยจ้ะ
เออนะคะน้องจอมทัพล้วนเลย
หลายคนบอกเอ๊ะหรือว่าน้องจอมทัพเนี่ย
จะเป็นเด็กมีของหรือเปล่ามีเซนต์หรือเปล่า
เออนะคะถึงได้หยิบเลขให้คุณแม่เนี่ยปังทุกงวดเลย
พี่อ๋อมยืนยันตรงนี้นะคะว่าไม่มีจริงนะ
เชื่อว่าดวงแม่ลูกผูกกันไง
ก็เลยพากันโชคดีอย่างต่อเนื่องไปเลย
ส่วนที่ท้าทายกันนะคะว่าอ่าแน่จริง
ทำไมไม่โพสต์เลขให้ชมก่อนออกรางวัลล่ะคะพี่อ๋อมค่ะ
พี่อ๋อมเนี่ยพูดชัดเลยมันก็มีตัวเลขเคลื่อนกันมาบ้างนะคะ
ไปฟังเสียงจ้า ทั่วไป
ก็จะงงว่าแบบเอ๊ะถูกทุกงวดจริงเหรอแล้วทำไมถึงแบบว่าไม่โพสต์ก่อนที่ที่แบบว่าเราถูกก็คือที่เราไม่โพสต์ก่อนเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบว่าบางทีเราถ้าโพสต์ไป
แล้วแล้วเลขมันเคลื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วโพสต์ไปเสร็จปุ๊บแล้วเขาจะถูกหรือเปล่าถ้าไม่ถูกก็มาด่าเราไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อไปหลายๆแบบเยอะเหมือนกันค่ะ จัดหนักไหมคะวันนี้
กองสลากพลัสนะคะจริงๆแล้วจิ้มจิ้มจิ้มจิ้ม เลขจากลูกค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเลขจากลูกไหมคะ น้อง ให้โชค โอ้โหปังนะ สุดยอดเลย
งานปังชีวิตปังแต่ว่ามีเรื่องกวนจิตกวนใจ

เรื่องการเมืองบ่อยพี่อ๋อมเนี่ยบอกเลยว่า
เอาเรื่องถึงกฎหมายทุกเคสนะคะ
กรณีก่อนหน้านี้ค่ะเรื่องใกล้จบแล้ว
เตรียมรับคำขอโทษเป็นเงินสดแล้วนะจ๊ะ
แต่ว่ายังมีหน้าใหม่ค่ะที่อยากจะทักทาย
แวะเข้ามาหยาบคายใส่กันไม่น้อย
ล่าสุดค่ะก็เลยประกาศเจตนารมณ์เลยละกัน
แบบสุดโต่งไปเลยนะฟ้องทุกกรณีจ้ะ
แล้วก็รับเงินเป็นเงินสดเท่านั้น
แล้วก็ยืนยันนะคะปีหน้าฟ้าใหม่ค่ะ
จะส่งเสียงให้ดังกว่าเดิมอีกค่ะคุณผู้ชม
ทุกอย่างมีราคา คิดก่อนเวลาจะพูดว่าใคร เวลาเราจะพูด เวลาพี่อ๋อมออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยพี่อ๋อมยังคิดก่อนเลย เวลาคนเข้ามาด่าเราก็แค่แคปบางทีแคปอ๋อคนนี้ด่าคนนี้ด่าแล้วก็ส่งส่งส่งแค่นั้นนะคะ ยืนยันเอาเรื่องทุกเคสแน่นอนถ้าเกินไป อ๋อเอาเรื่องทุกเคสแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าปีหน้าถ้าเกิดว่ามันยัง มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเสียงของอ๋อมอะ

ออมก็ต้องเตรียมรับแล้วว่า

แต่พี่อ๋อมบอกว่าพี่อ๋อมสวยอยู่แล้ว